ขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้วพื้นที่อื่นโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนถึงตอนกลางประเทศไทย
คงต้องเตรียมรับมือต่อไป ทีนี้จะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดในพื้นที่เราหรือไม่วันนี้มาดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้
ไร่ชาวนาอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษถ้าหากรู้สึกว่าร้อนอบอ้าวสองวันติดต่อกันนะครับ
กระแสลมนิ่งแล้ววันที่สามครับเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้น
แน่นอนครับวันนั้นมีโอกาสที่จะได้เจอกับความแปรปรวนสภาพอากาศนะครับ
หลังจากที่ได้เจอกับอากาศร้อนสองวันครับ
สิ่งที่ต้องเตรียมรับมือก็คือกระแสลมที่พุ่งลงมานะครับ
เป็นกระแสลมค่อนข้างแรงละทีเดียวนะครับ
ความแรงของกระแสลมนี้เองครับก็สามารถที่จะทำให้เกิดความสูญเสียได้นะครับ
บ้านเรือนที่ไม่แข็งแรงเสาไฟฟ้าป้ายโฆษณาต้นไม้
ที่ไม่แข็งแรงก็อาจจะสร้างความเสียหายได้

พรุ่งนี้มีจังหวัดไหนบ้างที่ต้องเตรียมรับมือนะครับ

เลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีบึงกาลสกลนครนครพนมมุกดาหาร
ขอนแก่นชัยภูมินครราชศรีมากาลสินมหาสารคามร้อย
ยะโสธรอำนาจเจริญบุรีลำสุรินศรีสะเกดอุบลราชธานีนะครับ

นครนายกปราจินบุรีสะแก้วฉะเชิงเซาชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับ